ตลอดข่าวมา
สนับสนุนโดยพาเลสข้นหวานรสสตรอเบอรี่รสช็อกโกแลตและรสงาดำ
พาเลสเติมรสชาติใหม่ๆให้ชีวิต

ตลอดข่าวสุดสัปดาห์ค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหคุณผู้ชมหลายคนไลน์มาบอกเราเยอะมาก

ราชบุรีสุรินศรีสะเกดบ้านดิฉันก็มี
นครศรีธรรมราชบอกว่าวันนี้ร้อนมากนะคะ

ใครดูช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองของเราอยู่ที่จังหวัดไหนอยู่ที่ไหนเนี่ย

ของใหญ่ชิ้นแรกที่จะพาไปอยู่ที่ไหนไปดูกันค่ะ
ใหญ่ไหมคุณ ไม่ใช่ภูเขาสิคิงคอง ภูเขา อ๋อคิงคองค่ะ
นี่คือคิงคองยักษ์นะคะเป็นยังไงใหญ่ไหมล่ะใหญ่เกือบเท่าภูเขาอะ
คุณแม่ ถูกต้องแล้วก็มากันเป็นครอบครัวนะ จริงค่ะ
ไม่ได้มาคิงคองตัวเดียวนะคะคิงคองครอบครัวนี้เนี่ยนะคะ
เขาอาศัยอยู่ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่าจังหวัดเชียงใหม่
โดยคิงคองตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นพ่อคิงคองเนี่ย
มีขนาดสูงกว่าแปดเมตรโอ้โหใหญ่มากตึกกี่ชั้นเนี่ย
สามชั้นสี่ชั้นเลยคุณค่ะโดยโครงสร้างภายในนะคะ
เป็นโครงเหล็กค่ะซึ่งคิงคองยักษ์ตัวนี้ถือว่าเป็นคิงคองหุ่นฟาง
ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โอ้โหดิฉันเห็นคนเข้าไปอยู่ข้างในตัวมันได้
ถูกต้องแล้วค่ะถ้าเข้าไปในลำตัวของคิงคอง
ก็จะเห็นพวกตับไตไส้พุงม้ามปอดเสี่ยงจี้
มีขนาดนั้นไม่มีไม่มีมันสามารถเข้าไปด้านในได้
เพื่อที่จะเข้าไปถ่ายรูป
แล้วก็ไปดูโครงสร้างภายในว่าคิงคองตัวนี้เป็นยังไง
เพราะว่าใช้ทุนสร้างกว่า สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท
และใช้ระยะเวลาในการสร้างหุ่นคิงคองตัวนี้
วันค่ะ สุดยอดมาก โหมันใหญ่มาก
โหมันใหญ่มาก ตกใจไหม ใหญ่ ยิ่งที่สุด
ตกใจพี่เขาเนี่ยแหละ ตกใจดิฉันหรือเปล่า?

ตกใจทุกคนเลยเพราะว่าความใหญ่ ยิ่งมันทำให้ เราแบบ คิงคอง ใหญ่ มา
โอ้โห เล็กไม่ใหญ่เรานำเสนอค่ะ
แต่ยังมีใหญ่ต่อไปค่ะเพิ่งจะผ่านพ้นมาไม่นานนี้เอง
ช่วงของเทศกาลศาสตร์เดือนสิบที่จังหวัดอ่างทอง
เรียกกันว่าทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลขนกันมาเพื่อทำเจ้าสิ่งนี้
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยจริงค่ะคุณผู้ชม

นี่เลยค่ะบรรยากาศความยิ่งใหญ่
ต้องเริ่มจากความสุขความสนุกสนานกันก่อน
ชาวบ้านเขามารำวงสนุกสนานกันแบบนี้
เพราะว่ากำลังกวนกระยาศาสตร์ค่ะ

แน่นอนเพราะว่ากายศาสตร์ยักษ์ที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
เทออกมาเป็นรูปแผนที่ประเทศไทยความยาวกว่า เก้าจุดเก้า เมตร
แล้วก็กว้าง ห้าจุดเก้า เมตรค่ะ
ถ้านึกไม่ออกว่ามันใหญ่ขนาดไหน

ใหญ่ยิ่งแล้วกว่าจะได้กระยาศาสตร์ขนาดขนาดนี้นะคะ
จะต้องใช้การทำกายศาสตร์กว่ายี่สิบกระทะค่ะ
ค่ะคุณลุงคุณป่าคุณน้าคุณอาก็กวนไปด้วย
เต้นรำไปด้วยสนุกสนานมากนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการสืบสารประเพณีของไทยที่ดีงาม
ได้ความสามัคคีได้ความสนุกสนาน
แล้วก็ได้ความยิ่งใหญ่อลังการออกมา
เป็นกระยาศาสตร์รูปแผนที่ประเทศไทย
ที่ใหญ่ที่สุดในไทย

พระเจ้าช่วยมันใหญ่มาก
เรื่องราวใหญ่เนี่ยยังไม่หมดแค่นี้นะคะ
ไปต่อแล้วกันลงใต้กันไปพาไปจังหวัด
ตรังจังหวัดนี้เนี่ยไม่ได้ตรังใหญ่นะ

ใหญ่จริงใหญ่ขนาดไหนไปดู
ไหนคะ เดี๋ยวค่อยค่อยแง้ม

พาไปดูความอลังการกันที่จังหวัดตรัง
ทางวัดเนี่ยเขาได้มีการสร้างของขนาดใหญ่นี่ค่ะ
โอ้โห นี่คือของขนาดใหญ่ที่มีหน้ากว้างห้าเมตรและมีน้ำหนัก สองพัน กิโลกรัม
แถมยังมีนี่ด้วยระคังยักษ์ที่มีความสูง แปด เมตร หนัก สี่พัน กิโลกรัม
ใช้งบประมาณจากญาติโยมที่ร่วมบริจาคด้วยจิตศรัทธากันทั้งหมด เจ็ดแสน บาท
ด้านล่างของระคังยักษ์นะคะสามารถเข้าไปนั่งวิปัสสนากรรมฐานฝึกสมาธิ
และลอดผ่านได้อย่างสบาย

ริง ใหญ่ ยิ่ง อลังการโอ้โหแต่ละที่นี่งัดความใหญ่ความบิ๊กมาแข่งกันแบบนี้ ใหญ่ จริง

แน่นอนยังมีอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมที่จังหวัดราชบุรี
ที่นี่เขาก็มีความใหญ่แต่ไม่ใช่โอ่งใหญ่นะคะแต่คือเข่งใหญ่ค่ะ

ไม่ต้องค่ะเอามาใส่คนแบบนี้ยังได้เลยค่ะ

ลืมคิดเลยอะ แต่ปีนยากค่ะคุณผู้ชมเพราะ
กว่าสามเมตรเลยนะคะกว้าง สองจุดห้า เมตรยาว สองจุดห้า เมตรเขาว่ากันว่าคนสามารถเข้าได้ไปเป็นร้อยคนนะคะ
แล้วเมื่อกี้ที่เห็นนะคะก็คือคนจับมือโอบกันเก้าคน
นี่คือการทำเข่งยักษ์ค่ะของวัดชมพูพลตำบลหนองปลาหมออำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ที่สาระอเนกประสงค์แห่งนี้ก็มีชาวบ้านเขามาทำเข่ง
เพื่อที่จะแสดงถึงอัตลักษณ์ของชุมชนวิถีชีวิตชาวไทยยวน
เพราะว่าที่นั่นนอกจากทำนานแล้วนะคะเขายังทำเครื่องจักษานพวกซุม พวกเข่งแล้วก็อุปกรณ์จับปลาอีก
เขาขายดิบขายดีนอกจากขายในพื้นที่แล้วขายต่างจังหวัดด้วย
ที่สำคัญคือว่าเขาอยากจะอนุรักษ์งานจักษานแบบนี้ให้คงอยู่
เพราะว่าพวกพลาสติกต่างที่เป็นภาชนะก็มาเยอะมากนะคะ
ทำให้พวกวัสดุที่เป็นงานหัฐกรรมเลือนลางหายไป
ก็เลยทำมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์
ใครที่ผ่านไปที่หมู่บ้านแห่งนี้จะเห็นเข่งยักษ์ในตั้งหน้าหมู่บ้านเลย

คนโอบแล้วถ้าหากเข้าไปข้างในก็อยู่ได้กันเป็นร้อยคนนะคุณ
ไม่รู้ว่าเข้าไปแล้วจะออกยังไงเหมือนกัน ต้องเอาเข่งคว่ำ ลงเหรอคว่ำกันลำบาก
มีตั้งโชว์ไว้แล้วกันไม่ต้องเข้าไปดูเป็นสัญลักษณ์ก็พอบางทีอาจจะใหญ่ทับบ้านไปเลย
เอาเข่งเข้าบ้านไปเลยมันใหญ่มากคุณผู้ชมเห็นไหม
เรื่องราวความใหญ่ยิ่งอลังการงานสร้างนะคะเมืองไทยของเราเนี่ยมีทั่วทุกภูมิภาคเลย
แล้วก็มีเรื่องราวดีแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมด้วย
และคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านที่ดูอยู่จังหวัดอะไร

เชียงใหม่ฝนตกตั้งแต่เช้าอากาศดีนอนดูไทยรัฐทีวี

บางพื้นที่คลองหกธัญบุรีเนี่ยแดดร้อนนะเขาบอกอย่างนั้น

ดออกฝนตกอุบลหนักมาก

ช่วงวันนี้แหละ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ตุลาคมก็อากาศแปรปรวนเล็กน้อย
ใช่แล้วดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะคุณผู้ชม

เพราะว่าช่วงหน้าของกินที่หลายคนรออยู่กำลังจะมาแล้ว

เขาไม่อยู่ใช่ไหมแต่เขาทิ้งของกินเด็ดเอาไว้ให้เราด้วย

ไส้ทะลักแนวใหม่สไตล์ญี่ปุ่น
คุณชนะฝากบอกว่าทั้งอร่อยทั้งฟินฝุดเลย

บริษัทตรีเพชรอีซูซูเซลจำกัด
ร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน

จัดงานแถลงข่าวเปิดโครงการ

พร้อมประกาศหัวข้อรอบคัดเลือก
เลิก ลด ละขยะพลาสติก
ในกิจกรรมประกวดภาพวาดโปสเตอร์พร้อมคำขวัญ
เชิญชวนเยาวชนชั้นมัธยมศึกษาทั่วประเทศ

พร้อมโลกประกาศเกียรติคุณและทุนการศึกษา
ซึ่งโครงการนี้จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ ยี่สิบหก แล้ว
プラスチックのこの汚染っていうのは世界的な今問題になってま

界でろくばんめに、えー、たくさんの、えー、プラスチックを海に流しているということ。

ことです。これを子どもたちにもぜひ理解してもらっ。

จะเปิดให้เยาวชนระดับมัธยมศึกษาสายสามัญทั่วประเทศเข้าร่วม
โดยแบ่งออกเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้น อายุไม่เกิน สิบห้า ปี
และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย อายุไม่เกิน สิบแปด ปี
ผู้สมัครต้องแข่งขันกันเป็นทีม ทีมละสองคน
โดยสมาชิกต้องอยู่ระดับการศึกษาและสถานศึกษาเดียวกัน
ทีมที่ผ่านรอบคัดเลือกในแต่ละระดับ
จะต้องเข้าสู่การแข่งขันวาดภาพพร้อมกันแบบสด
ในรอบชิงชนะเลิศภายใน สาม ชั่วโมง
เยาวชนที่สนใจก็ส่งผลงานตามหัวข้อที่กำหนด
ลงบนกระดาษขนาด สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง คูณ สิบหก นิ้วครึ่ง หรือ เอ สาม ต่อ หนึ่ง ผลงาน
โดยวาดภาพให้เต็มเนื้อที่กระดาษ พร้อมรูปถ่ายและใบสมัครที่มีตาประทับของทางโรงเรียน และลงชื่อรับรองโดยอาจารย์ประจำโรงเรียนที่ผู้สมัครศึกษาอยู่ จัดส่งทางไปรษณีย์โดยไม่มีการพับภาพ
มาที่บริษัทตรีเพชรอีซูซูเซลจำกัด

โครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด

ไปจนถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ธันวาคม สองพัน
และจะประกาศผลการแข่งขันรอบคัดเลือกพร้อมกันทั่วประเทศ

ฉบับวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพัน